พูดถึงเรื่องการจัดระเบียบสายสื่อสารกันบ้างดีกว่าคือเจอข่าวแบบนี้เยอะมากสายสื่อสารที่มันพลาดหรือมันห้อยลงมาแล้วคือรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านมามันไม่เห็นแล้วก็พลาดคอมันถึงแก่ชีวิตเลยนะใช่อันตรายมากแล้วเหมือนกับเหตุการณ์เนี้ยค่ะคุณลุงคนนี้ก็เป็นวินรับจ้างแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค

ก็จะมีภาพขาวดำแต่ว่าเราก็จะได้ยินเสียงด้วยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคนขี่จักรยานยนต์เขาก็มาช้าๆแล้วก็เสียหลักล้มลงไป สาเหตุจริงๆแล้วมันคือสายสื่อสารอย่างที่บอกอะค่ะมันหย่อนลงมาบนถนนแล้วไปเกี่ยวคอของคุณลุงพอดีคุณลุงชื่อว่าคุณลุงดำรงมโนไทยหรือลุงดำใจบุญอายุห้าสิบแปดปีก็เป็นอาชีพขี่วินจัก
ผ่านการเขียนให้กับผู้สื่อข่าวค่ะ คุณลุงก็เล่าผ่านการเขียนว่าเมื่อวานตอนใกล้ค่ำเนี่ยกำลังนำข้าวไปให้สุนัขจรจัดในซอยเพิ่มสินสามสิบหก
ตรงนั้นเนี่ยมีสุนัขจรจัดกว่าเจ็ดสิบตัว
คุณลุงทำแบบนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วค่ะแล้วช่วงนั้นเนี่ย
ฝนมันก็ตกปล่อยอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุสายสื่อสารมันมายังไงไม่รู้
มันหย่อนลงมาหนึ่งเส้นในลักษณะเหมือนตะขอเลยอะ
เกี่ยวเข้าคอเลยรถเลยล้มนะคะ
ขณะเกิดเหตุคุณลุงบอกขับมาด้วยความเร็วแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าขับเร็วกว่านี้มันจะอันตรายกว่านี้อีกนะคะ
หรือถึงขั้นคอขาดก็เป็นไปได้ฟังเสียงของผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ

คุณลุงก็ถึงได้ฉายาว่าเป็นลุงดำใจบุญ

คือเขาให้อาหารสุนัขจรจัดเป็นประจำเนี่ยค่ะ
แล้วเมื่อช่วงสายวันนี้ล่าสุดเลยนะคะ

มีรายงานว่าเข้าไปดำเนินการเก็บสายเคเบิลที่ขาดห้อยลงมาบนถนนแล้ว
แล้วก็ไปเข้าแสดงตัวที่สนสายไหมเพื่อเยียวยาผู้บาดเจ็บด้วยเนี่ยค่ะ

ต้องตรวจสอบจริงคือทุกที่เลยทุกจุดไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคะ
จริงเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุเราค่อยมาแก้กันนะเนอะ

เอาเป็นว่าคอยสอดส่องช่วยกันพลเมืองดี
ถ้าใครเห็นว่ามันมีสายสื่อสารห้อยลงมาแบบนี้เนี่ย
เราคิดไว้ก่อนเลยว่ามันจะต้องมีคนเกิดเหตุแน่
แจ้งเลยค่ะ นะคะใช่ค่ะ แจ้งก่อน เลยค่ะ